เอาคุณผู้ชมเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ในพื้นที่อำเภอสามพรานนครปฐมตอนนี้เขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ
น้ำเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งและเข้าท่วมสวนกล้วยไม้ของเขาอะ
ความเสียหายเป็นล้านเลยนะคะติดตามเรื่องนี้ในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
จากสถานการณ์น้ำในแม่น้ำท่าจีนที่เพิ่มสูงขึ้นและเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหายในสามอำเภอ
คืออำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพราน
บางพื้นที่น้ำท่วมสูงเกือบสองเมตร
ประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงทำให้ไม่สามารถผลักดันปริมาณน้ำในแม่น้ำท่าจีนออกสู่ทะเลได้
อำเภอสามพรานเป็นแหล่งทำการเกษตรที่มีชื่อเสียง
ไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้หลากหลายชนิดหรือสวนกล้วยไม้ซึ่งมีหลายพันไร่
ต่างได้รับผลกระทบจากอุทกภัยสร้างความเสียหายถูกน้ำท่วมกันทั่วหน้า
โดยเฉพาะสวนกล้วยไม้ซึ่งทำรายได้เข้าประเทศเป็นอันดับต้น
อย่างเช่นสวนกล้วยไม้ครูละเอียดและนายบัณฑิตจรดล
สองแม่ลูกเจ้าของสวนกล้วยไม้ในตำบลสามพราน
เล่าว่าตนทำสวนกล้วยไม้อยู่สามแปลงแปลงละห้าไร่
ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย
ถึงแม้จะทำคันเสริมกระสอบทราย
แต่น้ำก็ยังเข้ามาท่วมต้นกล้วยไม้ที่ปลูกไว้
เน่าตายเกือบทั้งสวน
ซึ่งในสวนมีพันกล้วยไม้อยู่หลายสายพันธุ
มูลค่าความเสียหายประเมินแล้วนับล้านบาท
น้ำท่วมครั้งนี้หนักหนาสาหัสมาก
ที่ผ่านมาเจอพิษเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
กล้วยไม้ส่งออกและขายในประเทศไม่ได้ตามเป้า
ตั้งแต่เริ่มการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เจอปัญหาน้ำเค็ม
มาปีนี้หนักเจอน้ำท่วม
วอนให้หน่วยงานภาครัฐมาช่วยดูแล
และหาทางช่วยเหลือก่อนที่บรรดาสวนกล้วยไม้
จะแบกรับปัญหาไม่ไหว อะก็ไปช่วยกันหน่อยแล้ว